เดี๋ยวอันนี้มาดูเรื่องนี้บ้างค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเบาซะทีเดียว

ฝ่ายชายที่คบหาดูใจกันเป็นแฟนอายุมากกว่า
คุณพยายามลดน้ำหนักทำเพื่อให้ฝ่ายชายสนใจ

แถมที่สำคัญฝ่ายชายยังเอาชื่อของฝ่ายหญิงไปซื้อของ

เป็นคุณจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้
ผู้หญิงคนนี้ค่ะตัดสินใจพอแค่นี้
แต่เธอเนี่ยตั้งใจเลยอยากตายไปจากโลก
กรอกยาพิษเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
แล้วเดี๋ยวไปดูจังหวะที่กู้ภัยพยายามที่จะช่วยชีวิตเธอค่ะ

ลดน้ำหนักไปหลายกิโลแล้ว แต่ว่าแฟนที่อายุมากกว่าก็ไม่สนใจ แล้วคบกับแฟนมาตั้งหลายปี แฟนก็ไม่สนใจ แถมเวลาที่แฟนไปซื้อของเนี่ยก็มาซื้อในชื่อของเธอ ก็กลายเป็นหนี้สินเธอท่วมหัวไปหมดต้องขึ้นโรงขึ้นศาล แฟนก็ไม่รับผิดชอบ แล้วบอกด้วยนะว่าทำไมชีวิตเธอเนี่ยมีแต่คนคอยเอาเปรียบ แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชม เธอก็เอาถุงพลาสติกอะที่ข้างในอะมันมีเหมือน
เป็นผลึกอะไรสีขาวๆอยู่ด้านในเนี่ยมากรอกปาก หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำตาม แล้วก็บอกขอโทษเพื่อนๆ ขอโทษจริงๆ ไม่ไหวแล้ว อยากจะตายไปจริงๆ ทีนี้ภาพใน Facebook มันก็ตัดไป อะความคืบหน้าเนี่ยนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเจอตัวเธอ ขอเรียกเธอว่านางสาวเอละกัน อันนี้เป็นนามสมมุติเธออายุ สามสิบสอง ปีค่ะ ตอนนี้ หมอเนี่ยจัดการล้างท้องให้เธอแล้ว แล้วให้เธอมาพักฟื้นที่

ตัวตาย แล้วก็มีการไลฟ์แบบที่คุณผู้ชมเห็นแต่ท้ายที่สุดกู้ภัยเนี่ยมาช่วยเธอได้ทันนะคะ เธอบอกว่าตอนนี้กำลังใจเธอดีขึ้นมากๆแล้ว มีเพื่อนพี่น้องเนี่ยมาให้กำลังใจ แล้วเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงเนี่ย ไปไม่ต้องอยู่แล้วลำปางเนี่ยอยู่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆเดี๋ยวนึกถึงเรื่องเก่าๆไปอยู่กรุงเทพกันเถอะเดี๋ยวมีงาน
ทำนะและได้ไปพักผ่อนด้วยน่าจะช่วยให้อาการเครียดเนี่ยดีขึ้นได้บ้างแล้วอยากเอาเธอออกมาจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ สิ่งสำคัญช่วงนี้ก็คือเพื่อนก็ต้องให้กำลังใจเธอเนี่ยนะคะ ครับครับ